มาค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรก

สาวน้อยเพชรบ้านแพง สองคืนก่อน

คนเยอะมากคนแน่นมาก
คุณผู้ชม เขามาให้กำลังใจ พ่อแม่พี่น้อง
เยอะมากแล้วจะบอกว่าในวันสองวันนี้มันมีเหตุการณ์เหลือเชื่ออยู่
คืออย่างนี้ค่ะก่อนที่จะทำการแสดงเนี่ยคืนนั้นฝนตกหนักมาก
ตกแบบมืดฟ้ามัวดินว่าอย่างนั้นเถอะ
คือบอสโจบอกว่ายังไงก็ไม่ได้แสดงนะถ้าเกิดว่าฝนตกหนักขนาดนี้
ทำยังไงล่ะบอสโจก็เลยขอพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยก็แล้วกัน

ปรากฏว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ฝนหายเป็นปลิดทิ้งเลย

บอสโจเนี่ยเขาเชื่อนะคะว่านี่แหละปู่ย่าเขามาปัดเป่า
แล้วก็ทำให้ฝนหยุดตก
แล้วจำได้ไหมจริงเนี่ยบอสโจเขาเพิ่งจะให้โชคให้ลาบกับเอฟซีบันเทิงไทยรัฐไป
ศูนย์ห้าเนี่ยจำได้ไหมก่อนหน้านี้ ไม่แน่ เราคาดหวังว่างวดนี้
บอสโจก็จะให้เราเหมือนกันวันก่อนวันที่ฝนตกเขาทำการแสดงในวันที่สองศูนย์สอง
เดือนอะไรเดือนอะไรเดือนเจ็ดศูนย์เจ็ด หรือจะศูนย์สองศูนย์เจ็ด หรือจะเป็นราคาบัตรหนึ่งร้อยหกสิบบาท นี่ไง อ๋อสองศูนย์เจ็ด
ดี๋ยวนะ อันนี้ก็เอาเหรอ เออเราเอาหมดเราเอาหมดแหละเพราะเรารู้สึกว่าบอสโจเนี่ยมักจะให้โชคให้ลาบกับแฟนๆไง
จดแล้วนะ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ โอ้โหใช่ค่ะพี่แจ๊คพี่แจ๊คไวมาก จดแล้วจดแล้ว
เรื่องตัวเลขมันยังไม่จบมันยังไม่หยุด
คุณผู้ชมขาไปกันต่อไหนเราก็มาถึงขนาดนี้แล้ว
พาคุณผู้ชมไปแอวเหนือกันดีกว่าเจ้านี่
ไปกันที่วัดศรีสุพรรณวัดงามงามวัดใหญ่วัดโตของคนเจียงใหม่ปะเนาะ
ตามน้องดอกแคร์ท็อปไลน์เปิ้ลไปเสริมความปังปุริเยกันหน่อยนะ
แต่วานนี้เปิ้ลไปใส่บาททำบุญและไหว้ขอพรองค์ทาเวสสุวรรณ
ขอโชคขอลาบขอความเป็นมงคล
เสร็จแล้วอีน้องเปิ้ลก็ทำการจุดทูบขอตัวเลข
และเลขที่ได้ก็คือ
คือเลขอย่างไปพอกันเจ้า
นี่ อันนี้เลขที่ดอกแคจุดค่ะ
ก็คือเลือกมานะคะ เป็นก้านธูปก้านนี้ค่ะ

เราก็อีสานนะเนาะคุณผู้ชม โอเค
ปรับโหมดมาภาคกลางกันบ้างดีกว่า

มารดาซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของบ้านเราพี่อ้ำพัชราภา

สงสัยว่าจะหมานมงกับรถตู้สีดำคุณผู้ชมดูเอาเถอะ
ล่าสุดเขาถอยรถคันใหม่และอะไรล่ะที่เราต้องดูไม่ดูหน้าจอทีวีของเขานะ
แต่เราจะดูทะเบียนรถคันใหม่ของเขา
แฟนคลับนอกจากจะแห่ไปแสดงความยินดีกับแม่อ้ำกันยกใหญ่แล้ว
บันเทิงไทยรัฐของเราก็ไม่พลาดค่ะ
สถิติป้ายแดงมาฝากคุณผู้ชม
เลขทะเบียนของแม่อ้ำก็คือ
ยังไม่ซ้ำกับเลขไหนที่เราอ่านเลยเธอ

โอ๊ยเดี๋ยวมันต้องให้แบบเลยไปแบบสิบวัน
อย่างที่เราจดอะ พี่แจ๊คจดตรงนี้ยังไม่มีเลขซ้ำ คุณผู้ชมแล้วจดจดทุกวันอะ
เอาจริงถูกนะงวดที่แล้วที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ย
นะ มันเป็นสถิติ เป็นสถิติ
อ่านทุกวันแล้วเดี๋ยวมันลืมไงขอบคุณมากเลยแจ๊กกะลินช่วยจดเอาไว้ตั้งแต่นี่วันงวดแรกวันที่
ตอนนี้นิ้วล็อกแล้วนะ จดทุกวันจนนิ้วล็อกแล้วนะ
ติดตามกันแล้วกันนะคะขอแบบนี้ดวงใครดวงมันก็ละกัน